มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้ยังเดินเตะฝุ่นกันอยู่

เขาบอกว่าสำนักงานประกันสังคมเปิดโอกาสให้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นะคะ
จ่ายแค่เดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาท
ได้สิทธิประโยชน์และการคุ้มครองเนี่ยเหมือนตอนมีงานทำทั้งหมดเลย

เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานออกมา
ชี้แจงเลยค่ะว่าลูกจ้างที่ถูกออกจากงาน
แต่ต้องการอยู่ในระบบประกันสังคมต่อ
ทางสำนักงานประกันสังคมเขาเปิดโอกาสแล้วนะคะ
สมัครเข้ามาเป็นผู้ประกันตนได้โดยสมัครใจตามมาตรา สามสิบเก้า
ชำระเงินสมทบ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนค่ะ

ต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน
และลาออกจากงานไม่เกินหกเดือน
ถึงจะสมัครผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้

แล้วก็อยู่ในระบบประกันสังคมของที่บริษัทมาแล้ว

คุณก็มาสมัครงานเป็นขออภัยมาสมัครเป็นผู้ประกันตนได้นะคะ

แล้วก็ต้องเคยเหมือนกับว่าอยู่ในระบบประกันสังคมของออฟฟิศเนี่ยหนึ่งปี
นอกจากนี้หลังสมัครแล้วเนี่ยต้องจ่ายเงินสมทบอย่างต่อเนื่อง

หรือว่าภายในระยะเวลา๑ปีส่งไม่ครบเก้าเดือนเนี่ย
ก็จะถูกตัดสิทธิ์ความคุ้มครองทันทีค่ะ
สำหรับสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองที่จะได้รับเนี่ยนะคะ

เงินชดเชยกรณีเจ็บป่วย ทุพพลภาพ คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ แล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ใครที่สนใจจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ

เอาบัตรประชาชนใบเดียวนี่แหละติดตัวมาเลย
แล้วไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครทั้ง สิบสอง แห่ง
หรือจะไปสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาที่สะดวกก็ได้ค่ะ
ใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์หรือว่าตรวจสอบสิทธิ์
โทรได้เลยมีสายด่วนให้ค่ะ
นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรไปกันได้เลย